สยองธาตุยาคลั่ง บั่นคอน้าขาดสะบั้นเลยนะ ค่ะ
แล้วขาดจริงนะไม่ใช่ว่าเกือบขาดนะ
โอ้โหคุณผู้ชมครับมาดูฮะพิษภัยของยาบ้ายาเสพติดครับคุณผู้ชม
ที่จังหวัดสระบุรีครับหลานชายหลอนยาบ้าอ้างว่าองค์ดำเข้าสิง
ดำเข้าสิงไปเอามีดทำครัวแต่เป็นมีดความยาวสิบนิ้ว
ฟันคอน้าขาดนะฮะ เปา เปานั่งเปา เปา เปามีดอยู่ไหนมีดอยู่ไหน เดี๋ยวไปทำ มีดอยู่ไหนเปา
ทำอะไรเขามา เราไปทำอะไรเขามา มีดอยู่ไหนมีดอะ ใช่พี่เอางี้คำสุดท้ายเลยไอ้สีดำๆเนี่ยพี่เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นไหมไอ้สีดำๆเนี่ย อะไร คืออะไรสีดำ
ตำรวจสพเมืองสระบุรีกับพี่กู้ภัยต้องช่วยกันครับ
ตำรวจอย่างเดียวก็เอาไม่อยู่ กี่นาย
กู้ภัยอย่างเดียวก็ไปอยู่พี่เห็นได้สี่ว่ะดอม

เปล่าอายุยี่สิบแปดปี ฤทธิ์เยอะเหลือเกิน
หลังจากก่อเหตุเอามีดทำครัวครับแต่ยาวสิบ
นิ้วนะ ฟันคอนางสายพินจูยอดอายุห้าสิบสี่น้าสาวคอขาดหลุดจากบ่าครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ จริงก็ไม่ได้อยากให้ดูนะ
ค่ะแต่เห็นว่ามันแยกออกจากกันอ่ะอ่าเห็นไหมค่ะอ่าเอาพอพอพอนี่ฮะ
แล้วก็หนีไปหนีไปจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตร สอบถามในเปาในเปายังหลอนอยู่เลยพูดจาวกวน วกวนยังไงอะ
รู้เรื่องไหมคุณผู้ชมลองฟังเองฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นของ มันไม่ใช่คนมันกินคน สาเหตุไปทำเขาเลย
เรื่องอะไร คือคือพี่เจอในของไหม อ่า เพราะฉะนั้นพี่ไหว้พระเนาะ อืม
พี่เชื่อในผีในของในอะไรพวกนี้ไหม มันเป็นของครับพี่
ใช่คนนั้นเหรอมันไม่ใช่คนมันไม่ใช่คน
ใช่ แล้วใช้อะไรทำเขา ว่ามันมันนี่มัน คุณใช้อะไรทำเขาอะ
ไม่ไม่พูดแล้วพี่ เหรอ สบายใจแล้ววันจันทร์สุดท้ายของเราแล้วเนาะ
องค์ลงลงมีมีองค์มาคุยไหมมีองค์มาคุยไหมน้าน้าแทงอะไรเอ้าเฮ้ย
ไม่ใช่น้านี่วะ เป็นเป็นเป็นอะไร ฮะ ไม่ใช่ว่าจะหัก
มีลาย ลายตรงแขนน่ะ เนี่ยครับผมถือให้คุณผู้ชมฟังเองฮะ อืม
เหตุเกิดที่บ้านเลขที่สี่สิบเก้าตะบนหนองปลาไหลครับ
สภาพศพของนางสายพินคือ โอ้โห นี่ถ้าผมบรรยายนะ
บรรยายตามที่เขาบรรยายมานะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าต้องเก็บหัวกับตัวมาห่อผ้าขาวแค่นี้จบพอดีกว่า
ถ้าผมบรรยายเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่เหมาะนะอันนี้แล้วก็ส่งชนะสูตรสิครับ
ส่วนมีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดทำครัวยาวสิบนิ้ว เปื้อนคราบเลือดนะครับ
ในเปล่าเอาไปไว้ไหนนี่ครับที่ผมบอกอะไหนเมื่อกี้บอกเบิร์ตมีดทำครัวบ้าอะไร
จะฟันคอคนขาดแต่เป็นมีดทำครัวแบบนี้ไง อ่าเนี่ยฮะนี่แหละครับ ยาวเนี่ย
เปล่าเอาไปเหน็บไว้ที่ประตูบ้านของเขาซึ่งอยู่ติดกับบ้านของผู้ตายเนี่ยแล้วก็หนีไป
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดที่ปากซอยนะฮะห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามร้อยเมตรก็ไปเห็นในเปล่า
เดินด้วยท่าทางปกตินะเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะ นี่มาแล้วเดินมาแล้วนู่นเราอ่าเดินไปเดินผ่านไปแล้ว
คือในเปล่ามีประวัติเสพยาเสพติดมากครับจนมีอาการหลอนเคยทำร้ายร่างกายแม่ของตัวเองมาแล้วนะ
ได้รับบาดเจ็บมาแล้วด้วยแล้วก็ถือมีดถือไม้นู่นออกไปหาชาวบ้านชาวบ้านบอกโอ้โหเอือมละอา
แล้วก็กลัวเหลือเกินนะฮะอารวาสไปอย่างเงี้ย ญาติญาติก็เคยโทรแจ้งตำรวจนะคุณผู้ชมนะ
ตำรวจแล้วนะตำรวจไม่มา ตำรวจไม่มาตำรวจบอกว่าเหตุไม่เกิดมาไม่ได้ แจ้งไปสามสี่ครั้ง ตำรวจก็ไม่มาดู
บอกให้ตำรวจว่ามาดูมันหน่อยมันเป็นคนเสียสติแล้วมันยืนอยู่ปากทางเด็กเล็กเด็กน้อย
กลัวมันข่มขืนเด็กน้อย กลัวมันทำอย่างโน้นกลัวมันทำอย่างนี้
ตำรวจเนี่ยเนี่ยเขาบอกว่าเหตุมันยังไม่เกิดจะให้ผมมาจับได้ยังไงตำรวจไม่มา
พอเหตุเกิดแล้วมาไหมตำรวจมาไหมพอเหตุเกิดแล้วตำรวจมาเลย
ถ้าตำรวจมาดูสักหน่อยว่าประสาทมันเป็นอย่างเงี้ย เหตุ เหตุเกิดเมื่อไหร่
เหตุเกิดเมื่อกี้เนี่ย จ้าเราไปแจ้งมาสองครั้งแล้ว อืมสักชั่วโมงได้เนอะ
ตำรวจไม่มา พอคนตายตำรวจมาเต็มเลย มาแล้วได้คนคืนมาไหม
ตำรวจแล้วนะตำรวจ ตำรวจบอกว่า ผมให้แม่พูดเต็มที่เลย
คุณผู้ชมฟังไปแล้วค่ะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบในบ้านของนายเปล่า
ไปเจออะไรบ้างอะบ้านในเปล่าโอ้โหคุณผู้ชมเข้าไปนะ
เข้าไปจะเจอจะเจอขยะครับ จะเจอหนังสติ๊กครับ
ก้อนหินเพียบเลย แล้วมีตุ๊กตาหัวขาดด้วย เออ อุ้ย
ไม่รู้เขาชื่นชอบอะไรกับการหัวขาดหรือเปล่า ค่ะนี่นี่
เส้นผมที่หลุดเป็นกระจุกกระจุกกระจุกผูกไว้กับกิ่งไม้เก่า
อันนั้นเส้นผมเหรอ อ๋อ โอ้ อ่า นี่ นี่ฮะ นี่แหละครับ
ยังไม่แจ้งข้อหากับในเปล่านะครับคุณผู้ชมครับ

รู้เรื่องไหมล่ะเมื่อกี้คุณฟังคุณผู้ชมฟังเนี่ย
ตอนที่เราปล่อยเสียงรู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง
โอ้โหต้องรออาการสงบก่อนเดี๋ยวจะสอบปากคำกัน

ขณะที่ลูกชายของนางสายพินไม่ยอมล่ะ
ญาติกันญาติกันคราวนี้จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
โอ้เกิดเหตุแบบนี้แล้วฟังป้าเมื่อสักครู่พูดนะ
แจ้งตำรวจแล้ว ตำรวจบอกยังทำอะไรไม่ได้ ค่ะ

แต่พอมันเกิดแล้วหนึ่งชีวิตนะ